มเคยขึ้นรถแดงที่เชียงใหม่ไหมคะ?

ไลฟ์สดนะคะเดินไปบ่นไปคือ

แต่คิดหกร้อยบาทนางทนไม่ไหว

ร้อนรนจนต้องแบบโพสต์ไอจงไอจี
ที่ฉันบอกได้เลยว่าเป็นค่ารถทัวร์จากกรุงเทพฯ
กลับสุราษฎร์ ฉันกลับบ้านได้เลยนะ อ่า นั่นน่ะสิ
ไปฟังความในใจนะคะสดจากคุณกายวัน
เมื่อวานเลยดีกว่าค่ะ พอดีเห็นป้าย
ในเต็มเชียงใหม่เลยว่าอย่าเรียก Grab เพราะว่ามันผิดกฎหมายก็ไม่เรียกเคารพกติกานะครับ เราก็เลยไกด์ก็เลยเรียกสองแถวมาวันนี้ บอกว่าเนี่ยจากถนนเนี้ยไปนิมมานเนี่ยเท่าไหร่ หกร้อย บาท ประมาณ
หนึ่งกิโลอะหกร้อยบาท ผมก็เลยลองกด Grab ดูว่าเอ้ถ้านั่ง Grab เนี่ยมันราคาเท่าไหร่วะห้าสิบสองบาท ถามหน่อย ใครจะนั่งกับ บ้าเปล่า แล้วเราก็ไม่กล้าเรียกไง Grab ไม่เป็นไร เดินเอาโลเดียว
นี่ก็เลยเดินพูดไป นะคะ นั่งรถ แดง อืมค่ะอืม อัดอั้นตันใจเข้าใจนะในมุมของนักท่องเที่ยวหลายคนมีการคอมเมนต์บอกว่ามันอยู่ที่ว่าคุณอะใช้ภาษาอะไรถาม
แต่ถ้าคุณถามว่าไปเต้าใดเจ้าอันนี้อีกราคาหนึ่ง
แล้วถ้าคนอีสานไปจักบาทอ้าย เอออันนี้อาจจะแปดร้อย
อุ้ยเมาส์ไปแต่ว่าก็ตามนั้นแหละราคาอย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะ
ก็ไปเชียงใหม่บ่อยก็แล้วแต่แหละนะคะ
คนพี่ที่ขับรถแดงที่แบบว่าคิดราคาตามปกติถูกกฎหมายเนี่ย
เขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะบอกว่าคนที่เป็นต้นคนรถแดงคันนั้นอะ
ออกมาแสดงตัวเลยเพราะว่ารถแดงทั้งเชียงใหม่มันเสียหายกันไปหมด
มันไม่ได้มีรถแดงทุกคันที่ทำแบบนั้นนะคะ
ต้องค่ะนะคะก็ดูกันไว้เป็นตัวอย่างละกันนะคะ